ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ จะพาไปดูคลิประทึกนี้กันหน่อย
เป็นคลิปปฏิบัติการของตำรวจสภ.หาดใหญ่ที่กำลังไล่ล่าโชเฟอร์รถสิบล้อ
ที่ค้ายาไอซ์นะคะเขาขับรถซิ่งแล้วก็แหกด่านหนี
การจับกลุ่มไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรสุดท้ายจนมุมหนีตำรวจไม่พ้นค่ะ
หลบใต้เตียงในบ้านซึ่งก็ถูกตำรวจเนี่ยจับกุมไปดำเนินคดีนะคะ
ในหกข้อหาหนักด้วยกันค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชุดปราบปรามยาเสพติด
ของสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ หรือว่าชุดตะวันค่ะ
เขาวางแผนจะจับกลุ่มนายโดนอาซิสหวังยีเสนอายุ สามสิบ ปี
เป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อนี่แหละค่ะคันนี้รถบรรทุกดินนะคะ
นี่แหละค่ะกำลังจะเข้าไปตรวจค้นปรากฏว่า
คนขับรถขับฝ่าด่านหนีไปเลยค่ะตำรวจเนี่ยเขาตั้งจุดสกัดอันนี้ไว้บนถนนสาย
ถนนกาญจนา ขออภัยค่ะกาญจนราเมศนะคะ
แต่ว่านายโดนอาซิตได้ขับรถบรรทุกสิบล้อแหกด่านไปเกือบจะชนตำรวจด้วย
ตำรวจนี่ต้องหนีกันโอละหมานเลยนะคะ ขับตามไปค่ะ
ก็จะเห็นว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ยฝ่าไฟแดงปาดหน้ารถคันอื่น
จนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุอยู่หลายครั้งเจ้าหน้าที่เขาก็ขับติดตามไล่ล่าไปกว่าสิบกิโลเมตร
จนกระทั่งนายโดนอาซิสจอดรถแล้ววิ่งหนีเข้าไปในบ้านตัวเองค่ะตำรวจนะคะ
เขาก็ต้องวิ่งไล่ตามเพื่อจะเข้าไปจับกลุ่มนี่นะคะ
คือขับไล่ล่ากันเป็นสิบกิโลอะ ทีนี้ในจังหวะที่เขาเข้าไปหลบหนีในบ้านนะคะ
เขาไปซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง จากการที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้าน
ก็พบมียาไอซ์บรรจุอยู่ในถุงสำหรับแบ่งขายจำนวนหกถุงหนักเจ็ดกรัมค่ะ
และยังมีน้ำใบกระท่อมอีกหนึ่งขวดหนักห้าร้อยกรัมที่อยู่บนรถบรรทุกด้วยนี่นะคะ
สภาพของในโดนอาซีสเนี่ยนะคะตอนที่ถูกจับกลุ่มคือเหงื่อแตกเลยค่ะ
แล้วก็มีอาการคุ้มคลั่งด้วยโวยวายด้วย
แทบจะพูดไม่รู้เรื่องเลยลักษณะก็เหมือนกับตัวเองก็เสพยาอยู่ด้วย

และขณะถูกจับก็ร้องไห้คร่ำครวนขอโทษแม่
สำนึกผิดขอให้ช่วยหน่อย
ดูช่วงวินาทีที่เข้าไปจับกลุ่มตัวกันหน่อยค่ะ อ่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ อ่าอยู่เฉยๆน้อง นางน้องนางเฉยๆเอาน้ำมาไว้น้องมาไว้เอาป้อนน้ำป้อนน้ำ ตำรวจเราไม่ได้ใจดำแต่ตัวยานั้น เข้าใจไหมน้อง ตัวนี้เป็นสิบกิโล เป็นสิบ
กิโลตัวนี้ ฮะ ตัวชนด่านสกัด ก็ยังดีนะที่ขับหนีมาแล้วคือไม่ได้ไปชนคนอื่นเขาจนเสียหาย
ไปด้วยเนี่ยนะคะหลังถูกจับคุมตัวได้ตำรวจก็คุมตัวส่งสภ.หัดใหญ่
ดำเนินคดีหกข้อหานักเลยค่ะทั้งข้อหาค้ายาเสพติดและขับรถโดยประมาท
แล้วก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ อืม ไล่ล่ากันมาเป็นสิบสิบกิโล
สุดท้ายก็โดนจับอยู่ดี่นะคะใชค่ะ